คือเราเนี่ยได้คุยกับใครอีกหลายคนนะครับที่รักแล้วก็ห่วงใยแล้วก็ดูแลคุณแตงโมมา
โดยเฉพาะผู้ที่เขาดูแลกันตั้งแต่โอ้โหเข้าวงการใหม่เลยใช่ไหม
เขาบอกว่าสามคนนี้แหละคือแม่สามอของคุณแตงโม
แม่สามอ อ่า อ้วนเอออส วันนี้คุณออสเชียงใหม่มาด้วยนะคะ ครับ
นี่ค่ะคนที่พี่แจ๊กกะรีนคุยอยู่ตอนนี้คือคุณออสเชียงใหม่นะคะ
คือเขาบอกว่าสามคนนี้คือแม่ที่คอยดูแลให้ความช่วยเหลือตลอดระยะเวลาที่คุณแตงโมอยู่ในวงการบันเทิง
พี่ออสเชียงใหม่เปิดใจพร้อมกับคนข้างคือพี่เซ้งขอนแก่นนะคะ
คนนี้สนิทกับคุณตังโมเขาบอกว่าขอเป็นตัวแทนแม่แม่ก็คือแม่สามอนะ
พูดถึงแตงโมในมุมที่สุดจะน่ารักแล้วก็เป็นลูกที่กระตันยูก็แล้วกัน
แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับแทนคุณแตงโมด้วยที่รักแล้วก็มาร่วมแสดงความไว้อะไรให้กับคุณแตงโมเป็นจำนวนมากนะคะ
จริงแล้วเนี่ยเราก็อยากติดต่อขอสัมภาษณ์พร้อมกันกับพี่เอด้วย
แต่พอดีพี่เอบอกว่าขอพักสัมภาษณ์ถึงแตงโมก่อนนะ

เกิดขึ้นแล้วจริง พี่เอกับพี่อ้วนแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่วันนี้พี่ออส
ใช่พี่ก็เราน้องชอบคนสนุกเนอะชอบอะไรอย่างนี้พี่ก็พยายามไม่ร้อง
แต่ว่าด้วยความที่เหมือนที่เราจะรู้สึกเสียใจกันทุกคนทั่วประเทศ

แล้วก็พอได้ดูคลิปได้ดูอะไรอย่างนี้มันก็จะเศร้า
พี่ก็ร้องไห้ทุกวันเหมือนกัน วันนี้ก็มันจะคิดถึง
เราก็ทำหน้าที่ของพี่ให้เต็มที่

ใช่ ค่ะพี่เซ้งล่ะคะความความรู้สึกเป็นไง
เพราะว่าแบบพี่เซนก็ยังไม่เชื่อเลยว่าโมจะมี ก็ยัง
ยังรู้สึกแบบ ใจหายก็ยัง ตื่นมาทุกเช้าก็ยังคิดว่า
ขอให้มันเป็นความฝันเพราะว่าน้องเป็นคนที่จิตใจดี
น่ารักมากน่ารักที่สุดเรามีเราเราเราเจอกันบ่อย

เราได้ไปไปนู่นไปนี่มาด้วยกัน พูดแล้วก็ ยังใจหาย
แต่ว่าพี่เซ้งเชื่อว่าน้องโมยังอยู่กับเรา
ส่วนพิธีในขณะนี้นี่ยังดำเนินอยู่นะครับ

พิธีแสดงความอาลัยคุณแตงโมนิดา
ค่ะอันนี้คุณคุณบอยพีชเมเกอร์ใช่ไหมคะ
อันนี้ภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศสด

เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนที่จะมาร้องเพลงพิเศษให้คือคุณบอยพีชเมเกอร์